มาดูนะครับหยุดยาวไปสามวันกลับมาวันทำงานอีกทีนะครับ
ก็ไปดูมีคนติดเชื้อโอมิครอนเพิ่มเป็นสิบเอ็ดคน
คนติดชัวร์แล้วแต่สามคนรอผลยืนยันนะครับ
คุณหมอสุภกิจสิริรักษ์นะครับท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
บอกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
พบว่าจากการเฝ้าระวังนะครับพบผู้ติดเชื้อที่ยืนยันแล้วแปดคน
ส่วนอีกสามคนรอผลจากห้องปฏิบัติการนะฮะ

ทั้ง สิบเอ็ด คนติดเชื้อจากต่างประเทศฮะอันนี้ก็ยังพอที่จะเบาใจได้
เท่ากับว่ายังไม่พบการติดโอมิครอนในประเทศไทยนะครับ
ส่วนที่หลายฝ่ายมีความกังวลว่าแล้วถ้ามันไปผสมพันธุ์กันล่ะ
ระหว่างเดลต้ากับโอมิครอนเนี่ยนะครับ
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็บอกว่า
มันก็มีความเป็นไปได้แหละที่มันจะเกิดไฮบริดแบบนี้นะครับ
คือผสมข้ามสายพันธุ์กันเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าณขณะนี้ยังไม่มีอะไรน่ากังวลแต่อย่าประมาท

ขอให้ประชาชนมั่นใจในระบบการเฝ้าระวัง
ว่ามีการดำเนินการที่ครบถ้วนสมบูรณ์
มาดูยอดการฉีดวัคซีนในประเทศไทยเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
จากแอปพลิเคชันหมอพร้อมฉีดได้ สามแสนสามหมื่นหกร้อยสี่สิบแปด โดสนะครับ
เป็นเข็มแรก เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ รายนะครับ
เข็มที่สอง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบแปด ราย
แล้วก็เข็มที่สาม เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย
เข็มที่สี่ สามพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายนะครับ
รวมละเก้าสิบเท่าไหร่ล้านแล้ว เก้าสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสน ลุ้นลุ้นลุ้น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม โดสนะครับ
เหลือเวลาอีกสิบแปดวันก็เอาให้ได้มากที่สุด
ถ้ามันจะเหลื่อมร้อยล้านโดสไปบ้างก็

ล้านไหมลุ้นหนัก ลุ้นมากเลยอะกี่วันนะคะสิบแปดวัน

เหนื่อยแน่ แต่ถ้าจะตรวจสอบภูมิคุ้มกันหมู่ ห้าสิบล้านเหนื่อย
เราต้องดูที่เข็มสองเป็นหลักด้วยนะครับ